เมื่อกี้พูดบอกว่าเอ๊ะจะต้องเป็นอะไรหรือเปล่าถึงจะทำได้

วันนี้พรรคชาติพัฒนาเนี่ยบอกทุกคนหมดแล้วนะ
บอกสสทุกคนนะบอกทุกคนที่ขึ้นเวทีปราศัยหมดแล้ว

ไปพูดอะไรไว้จดให้หมดทำ checklist ให้หมดเลย

ใครมีหน้าที่ไปติดตามสิ่งที่ไปสัญญากับพี่น้องประชาชนเอาไว้

มิได้หมายความว่าผมจะต้องเป็นรัฐบาลนะ

ถ้าเกิดว่าเป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลเราก็เป็นผู้ทำ
แต่ถ้าเป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายค้านเราก็เป็นผู้บอกให้เขาไปทำนะครับ
ใครจะ ไปฟัง คะ ฉะนั้นกล อ้าวก็ฝ่ายค้านนะครับมีสิทธิ์ที่จะนำเสนอในสภานะครับอ๋อ
เสนอกฎหมายเสนอยติกระทุ้งรัฐบาล

เป็นฝ่ายค้านก็ทำงานได้เป็น รัฐบาลก็ทำงานได้เข้าใจ
แต่พอเป็นรัฐบาลเนี่ยก็จะได้เปรียบนิดนึง

แต่ถ้าเป็นฝ่ายค้านก็ต้องก็ต้องตามรัฐบาลนิดนิดนึง
แล้วถ้าเกิดได้รัฐบาลใจดีการเมืองปรองดองกัน
รัฐบาลเห็นฝ่ายค้านเสนอดีๆรัฐบาลรับมาทำ
รัฐบาลมีอะไรดีๆฝ่ายค้านสนับสนุน

ทุกอย่างเนี่ยพี่น้องเกษตรกรไม่ต้องห่วง
ตกลงเป็น อะไรดีกว่ากันนะคะ No problem. เรียบร้อยหมดได้ทั้งนั้น no problem